ส่วนข่าวนี้ก็เป็นเหตุสลดค่ะอยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหมีภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพได้แบบเต็มเลยนะคะ
เป็นเหตุใหญ่นะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแต่เป็นเรื่องความขัดแย้งของผัวเก่าผัวใหม่
ใช่ค่ะคนที่เป็นผัวเก่าคนที่เป็นผัวเก่าเนี่ยนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่นะมีหลานเขยเป็นคนขี่
ถือมีดมาฮะ ใช่ค่ะส่วนผัวใหม่เนี่ยขับหกล้อแล้วผัวใหม่เนี่ยโอ้โหไปซิ่งรถทับมอเตอร์ไซคันข้างหน้า
แล้วเหยียบซ้ำจนทั้งสองคนเสียชีวิตคาที่เลยดูภาพค่ะ
โอ้โหคลิปสั้นจะเห็นรถจักรยานยนต์แซงขวามานะฮะแล้วก็มีคนขี่มีคนซ้อน
คนซ้อนเนี่ยถือมีดดาบยาวอยู่ในมือด้านขวา นี่ไงที่วงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
แล้วเนี่ยพอมันรถมาใกล้ ชนแล้วล้มแล้วรถเหยียบไปเลยนะคะ
เพราะมอเตอร์ไซค์เหมือนว่าจะเบรกด้วยนะเบรกแล้วมาขวางทางไว้แบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะโอ้ยภาพที่เห็นเต็มเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
คนขี่แล้วก็คนซ้อนเนี่ยเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะครับนี่คือตรงคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาค่ะ
ที่อำเภอเมืองนครนายก คนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นผัวเก่า
ชื่อว่านายพิรันผาริกาอายุยี่สิบหกปีส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
คือนายธนพลเฟื่องผลอายุยี่สิบสี่ปีเป็นหลานเขยของนายพิรัน
โอ้โหฝั่งตัวผัวเก่าเนี่ยหัวแตกกระดูกหักทั้งตัวเลย
ส่วนหลานเขยที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็หัวแตกนะคะเสียชีวิตสมองไหล
ก็คือคนที่ขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ยชื่อว่านายบุญชัยรวดเร็วอายุสามสิบสองปี
กับเมียสาวเพิ่งจะคบเมียมาสามเดือน
คือกำลังจะเอาไส้กรอกไปส่งที่บ้านแหลมที่สาแก้วนะ
แต่ระหว่างทางเขาผ่านมาทางจังหวัดนครนายก
เมียเนี่ยเมียก็บอกผัวใหม่บอกว่าเนี่ย
เอาขนมเอาตังค์เนี่ยไปให้ลูกเจ็ดขวบหน่อยได้ไหม ใช่ฮะ

ทีนี้กลุ่มของนายพิรันผัวเก่ากำลังตั้งวงกินเหล้าอยู่ไง
พอเมียไปถึงปั๊บลงจากรถปุ๊บ
วิ่งเอาขนมเอาเงินไปให้ลูก

เขาบอกว่าขอคุยด้วยนิดหน่อยไม่ได้หรือไง
ใช่ มันก็เลยเป็นเหตุการณ์นะฮะ
ที่นายพิรันซ้อนท้ายจักรยานยนต์

แล้วก็ฝั่งตัวผัวใหม่คือนายบุญชัยเนี่ยนะคะ

แล้วหลังจากนั้นพอมอเตอร์ไซค์ขี่มามาดักข้างหน้า

แล้วตัวนายบุญชัยบอกอย่างเดียวว่าเป็นอุบัติเหตุครับ
ผมเบรกไม่ทันจริงฮะแล้วก็ผมก็ทับเขาโดยที่ไม่รู้ตัว
คุณผู้ชมฟังเขาหน่อยฮะ
พอผมไปกลับรถที่หน้าอบตกลับมาเสร็จ

มันจะวิ่งออกมาตั้งแต่อยู่นู่นแล้วมันวิ่งไล่ตามแล้ว

ครับ มาแล้วมาปาดเอาหน้าผม อ่า ผมก็เลยชนเลย

คือพอมาปาดหน้าผมผมก็เลยชนเลย
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะชนให้ถึงตายหรือว่าจะทับนะคุณนะ
แต่มันเบรกกันไม่อยู่แล้วมันก็เลยทับร่างทั้งสองคน

เขาก็ไม่ได้เคยคุยไม่ได้เคยทะเลาะ
กับทางฝั่งนายพิรันที่เป็นผัวเก่าเป็นคนตายมาก่อนเลยนะ
แต่เอ๊ะเรื่องที่นายพิรันมาปาดหน้า
มันเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเปล่าครับ

หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคุมตัวผัวใหม่คือนายบุญชัยเนี่ยมาที่โรงพัก
แล้วก็ต้องตรวจวัดก่อนว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ไหม

แล้วตำรวจเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายบุญชัยผัวใหม่นะ
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเอาหลักฐานต่างมาเพิ่มเติมอยู่
มันต้องดูนะฮะเรื่องเจตนาของการชนนะฮะ
ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเบรกไม่อยู่แล้วไปทับเขา
หรือว่าจะกลัวเรื่องของถูกอีกฝ่ายถือมีดมาแล้วก็มาจะจอดขวางแบบนี้

อันนี้เป็นเรื่องทางคดีที่ตำรวจต้องสอบสวนนะครับ
คดีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวเราลงพื้นที่คุณ
ไปพบกับครอบครัวของคนตายทั้งสองคนนะฮะ
เราไปที่วัดโบดกาบร้องตะบนท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกนะครับ
ที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ก็คือคุณผู้ชมคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นชายที่อายุน้อยกว่าใช่ไหม ค่ะ
คนนี้ถูกตั้งศพไว้ที่นี่
เราไปเจอนางสาววิลัยลักษณ์หมื่นนาคอายุยี่สิบ
ปีแฟนของนายธนพลคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เสียชีวิต

เธอนะจับมือของนายธนพล

แล้วว่าคนขับรถบรรทุกทำไมขับแบบนี้
เขาอุตส่าห์จะมาแค่จอดเท่านั้นเอง

เธอคือคนนี้ เมื่อคืนเธอร้องห่มร้องไห้ ค่ะ
เช้าวันนี้เธอต้องจัดการงานศพให้กับแฟน
แล้วคือคนตายเนี่ยเอาถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนับศักดิ์กัน
คือเป็นหลานเขยเป็นหลานเขยหลานเขยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็ตายด้วยส่วนตัวนะอาก็ตายเหมือนกัน
ใช่แต่ตัวเธอนี่แหละก็เป็นแฟนของนายธนพลนี่แหละฮะ
เธอบอกว่าอยู่กินกันมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายพิรันเนี่ยนะครับ

เป็นคนเอามีดมาเตรียมไว้ตั้งแต่ช่วงเย็น
เพราะอะไรเพราะรู้ว่าเมียเก่าจะมาหาที่บ้าน
และมีผัวใหม่มาส่ง เตรียมมีดกันเอาไว้แล้ว
เธอก็พยายามห้ามปรามนะพยายามห้ามปรามพูดจากับอาแล้วว่า
อาอย่าไปคิดอะไรมากแล้วแยกทางกันไป
อย่าไปแค้นอย่าไปเคืองอะไรกัน
รู้นะว่าอาเนี่ยรักผู้หญิงคนนั้นมากแต่ไหนแยกทางกันไปแล้วเนี่ย
อาอยู่ดูแลลูกสาวดีกว่า อาอย่าไปฆ่าอย่าไปฟันเขา โอ้โห
อย่าไปทำอะไรที่มันรุนแรง แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้น

ฝ่ายหญิงมาแป๊บเดียวเอาของมาให้ลูกแป๊บเดียว
อาของเธอตะโกนถามบอกว่ามาคุยด้วยนิดหน่อยไม่ได้หรือไง

หมายถึงถามว่าเนี่ยรักผัวใหม่มากกว่ากูที่เป็นผัวเก่าหรือไง
ทีนี้มีปากเสียงกับอดีตเมีย
อดีตเมียวิ่งขึ้นรถบรรทุกคันนี้
อาก็เลยซ้อนท้ายแฟนของเธอคือนายธนพล
ขี่ออกมากันด้วยกันแล้วก็มาประสบเหตุนี่แหละครับ
ทำใจไม่ได้ค่ะก็คือเขาก็กำลังศึกษาแล้วส่วนหนูก็คือมาจากทางนี้เนี่ยก็คือแบบ เป็นวันสุดท้ายก็พูดกับเขามาตลอดว่าจะไม่ทิ้งกันไม่ว่าเรื่องอะไรก็คือจะไม่ทิ้งกันไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็คือพูดตลอดว่า เราจะไม่ทิ้งกัน เนี่ยฝั่งเธอก็บอกนะถ้าเกิดว่ารถหกล้อเบรกอะอ่าครับ

ทำไมไม่เบรกทำไมไม่เบรกทำไมต้องไปชนแล้วทับเขาด้วยนะฮะ
ทีนี้ศพของทั้งสองคนแยกกันนะในการทำพิธีนะฮะ
ศพของนายธนพลซึ่งเมื่อกี้แฟนสาวเฝ้าอยู่นะครับ
ก็ทำพิธีที่นครนายกส่วนศพของอานายธนพลนะครับ
ก็ไปจัดอีกที่หนึ่งที่วัดอีกแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะโอ้โหนี่กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะเรื่องผัวใหม่ผัวเก่าเนี่ยนะคะ